คุณตาคนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วต้องใส่ขาเทียมไปขับแท็กซี่นะ
อยู่กับแค่ตายายสองคนลูกหลานไม่มีครับ
ข้าวบางวันไม่มีกินต้องไปขอข้าววัด
แล้วบางมื้อต้องกินกล้วยทอดประทังชีวิต
จากที่ลูกค้าขึ้นแท็กซี่แล้วให้มา

มีลูกค้าเขาขึ้นไปใช้บริการรถแท็กซี่

บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็สงสารก็สงสาร

เธอบอกว่าเธอรอแท็กซี่คุณตาขับรถผ่านมา
บีบแต่ส่งสัญญาณให้เธอเหมือนกับว่าจะเรียกใช้บริการ
เรียกเรียกผมเถอะเรียกผมไม่ขับรถให้เถอะ

ตาขอบคุณมากเลยกลัวหนูจะไม่ขึ้นรถ
ดีใจมากเลยที่เป็นลูกค้าที่มานั่งรถของผม

เพราะเคยขาหักร่วงลงมาจากรถเครนครับ

คุณนพศรเจ้าของคลิปอาศัยอยู่แถวบางแคร์ในกรุงเทพ
บอกว่าคุณตาที่ขับเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
ชื่อว่าคุณตาสำรานโพเพิ่มอายุเจ็ดสิบสาม

เคยน้อยใจชีวิตแต่ก็ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิตนะฮะ

วันไหนไม่มีข้าวกินปากหน้าไปขอข้าววัด

ล่าสุดให้เงินมา หนึ่งพัน มาตั้งตัว
คุณตาเอาเงินหนึ่งพันนี้มาตั้งตัวตั้งหลักชีวิต
ไปเช่าแท็กซี่เกียร์กระปุกวันละหกร้อย

บางวันข้าวไม่ตกถึงท้อง
กินกล้วยทอดของลูกค้าที่ให้ไว้ประทังชีวิต
แล้วตระเวนขับรถเพื่อจะหาลูกค้ามาใช้บริการ
สงสารมากโอนเงินให้อีกจำนวนหนึ่งด้วยครับ
ดีใจครับอย่างน้อยได้เป็นกระบอกเสียงให้คุณตา
คนที่สู้ชีวิตคือบางคนได้เงินมาหนึ่งพันเนี่ย
ถ้าเขาเลือกเดินทางไปการลงเงินกับการพนัน

เผลอๆไม่ใช่หมดเงินนะสิ้นเนื้อประดาตัวนะ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถขายลูกขายเมียก็มีมาแล้ว
แต่นี่คือเอามาเช่ารถแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่